คุณผู้ชมขาไปดูเพื่อนร่วมวงการบันเทิงกันหน่อย
ที่ร่วมส่งอาถนอมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
บรรยากาศงานชาปนกิจศพอาถนอมสามโทนที่วัดนวลจันทร์
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะคนดังในวงการบันเทิง

และร่วมส่งดวงวิญญาณอาถนอมเป็นครั้งสุดท้ายกันคับข้างค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้เคลื่อนศพอาถนอมสามโทน
มายังเมนวัดนวลจันทร์เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
โดยมีคุณอาจุ๋มสุกัญญาภรรยาค่ะเป็นผู้ถือรูปสามี
เดินนำขบวนเคลื่อนศพไปด้วยตัวเองค่ะ
ภายในงานนอกจากจะมีเพื่อนสมาชิกวงสามโทนคุณอาธงชัย

ก็มีคนดังในวงการบันเทิงอีกมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อรองเขามูลคดีอาโน๊ตเชิญยิ้ม
พี่หม่ำจกมก พี่แอนนาชวนชื่น พี่นีโน่เมธานี
เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยด้วยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะทางตัวแทนของครอบครัว
ก็ได้มีการอ่านประวัติพร้อมกล่าวอำลาอาถนอม
และมีการจัดแสดงโชว์รำวังหงษ์
จากกลุ่มชุมชนช่างฟ้อนบ้านวังหนจังหวัดแพร่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของอาถนอมนั่นเองค่ะ
และบทเพลงวังหงก็คือบทเพลงที่อาถนอมเป็นผู้แต่งและขับร้องเอง
แต่งไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
ในช่วงที่มีการไล่รำค่ะทันทีที่เสียงร้อง

ทางด้านภรรยาของอาถนอมก็อยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แบบนี้ค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีนะคะนักแสดงตลกชื่อดังพี่หม่ำจกมก
เผยความรู้สึกผ่านสื่อบอกว่าเสียใจกับการจากไปของรุ่นพี่ร่วมวงการ
ที่ผ่านมาพี่หม่ำไม่เคยรับรู้เลยนะคะว่าอาถนอมป่วยหนัก
วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลาเป็นครั้งสุดท้ายหากว่าพบภูมิหน้ามีจริง
ขอให้ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกในชาติต่อไปค่ะ
เสียใจครับ เดี๋ยวนี้ก็ทยอยทยอยกันไปเนอะ
ไม่รู้วันไหนจะไปถึงวันของเรา เฮ้ยใจหาย พี่หม่ำไม่ได้มีโอกาส
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ไม่รู้เอาเลยว่าว่า
พี่หนอมป่วยพี่หนอมเป็นคนดีมากถ้าถ้ามีพบอื่นที่มีจริงนะ

อืมนะคะนั่นก็เป็นความรู้สึกของเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะ
ทางด้านตลกรุ่นใหญ่ค่ะอาโน๊ตเชิญยิ้ม
บอกถึงความประทับใจที่มีต่อนักแสดงรุ่นน้องนะคะ

ว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร
เป็นคนในวงการที่หลายคนรู้ดีว่า

จะมีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้เพื่อนรักหลับสบายค่ะ
เขาไม่โกรธคนไม่เคืองคน

แต่เราเอ่ยชื่อบุคคลที่สามที่ไม่ได้มานั่งกับเรา

เราจะต้องมาสรรเสริญเยินยอเขา
ถ้าเขาไม่ตายเราก็ไม่มีโอกาสได้พูดอย่างนี้ฮะ

ใช่ค่ะก็ชื่นชมกันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่กันด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านสมาชิกวงสามโทนค่ะ

กล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน

คงดีใจที่มีคนรักมากมายขนาดนี้นะคะ

จะนำอัฐิกลับไปที่จังหวัดแพร่ค่ะ

โดยทางครอบครัวจะตั้งใจนำอัฐิเก็บไว้
ณพระธาตุที่ตั้งอยู่อำเภอวังหงษ์